ขอแสงความดีนะคะกับคุณพ่อคนใหม่ป้ายแดงเลยค่ะ
พี่หนุ่มวงกลานะคะก็อย่างที่ทราบกันค่ะ

โดยคุณหนุ่มวงกลานะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะประมาณแปดโมงเช้าค่ะ
ภรรยาคุณจูนเพ็ญชุลีค่ะ
ก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวทายาทคนแรกของครอบครัวนะคะ
ชื่อว่าน้องมินมาจากมิลเลียนนั่นเองค่ะ
ชื่อจริงนะคะเด็กหญิงพิษศินีแสงสุวรรณนั่นเองนะคะ

ส่วนที่มาของชื่อเล่นลูกสาวก็คืออย่างที่บอกไปนะคะ
คุณพ่อหนุ่มเคยให้สัมภาษณ์บอกว่ามาจากมิลเลียนค่ะ

เพราะว่าหมดค่าทำลูกเนี่ยครั้งนี้ไปล้านกว่าบาทค่ะ
คุณผู้ชมกว่าจะได้ลูกสาวคนนี้มาค่ะ
ซึ่งน้องมินนะคะก็มีน้ำหนักนะคะแรกคลอด สามพันหกร้อยสามสิบ กรัมค่ะ
ส่วนคุณพ่อหนุ่มนะคะก็เผยด้วยนะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้นะคะ

อาจจะของงดเยียบลูกสาวไปก่อนค่ะ

แล้วก็ขอบคุณทุกคำโวยพรที่ส่งผ่านมาทางโลกโซเชียล

ว่าพี่หนุ่มมีความพยายามที่อยากจะมีลูกมาก
สมใจแล้วได้เป็นคุณพ่อป้ายแดงนะคะ